กรณีที่มีเด็กผู้หญิงวัยสิบสามปีเนี่ย
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาแอดเฟรนด์มา
เพื่อจะแชทด้วยผ่านทางเฟซ
แล้วก็ตัวคนที่ add friend มาเนี่ยก็หลอกว่าอายุ สิบหก นะฮะ

ให้น้องสิบสามถ่ายภาพลับเฉพาะส่งมาให้
ปรากฏว่าเรื่องนี้คุณแม่ของน้องสิบสามไม่ยอม
ก็แจ้งตำรวจให้ตามตัวจับผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้คือนายบัวไขเมืองแสนชายวัยสี่สิบสี่ปี
ไม่ได้อายุสิบหกตามที่เขาหลอกนะ
วันก่อนที่เป็นประเด็นข่าววันนี้จับได้แล้วนะคะ
ใช่ฮะจับได้แล้วนะครับชายวัยสี่สิบสี่ปีคนนี้
ตำรวจสนราชบุรณะตามตัวมาหลายวันแล้วนะฮะ
เพราะว่าแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสามเนี่ย
เข้าร้องทุกข์ไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ยังเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ

ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาครับ
พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง

ข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใด
โดยให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกาย
เสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สิน
จนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นนะครับ
แล้วก็อีกสองข้อหาตามพรบคอม
คือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอัลลามก

แล้วก็ครอบครองสื่อลามกอนาจารย์เด็ก
เพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่นนะครับ

ติดต่อเข้าไปเป็นเพื่อนเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ติดต่อขอเป็นเพื่อนทางเฟซบุ๊คครับ
หลอกน้องบอกว่าเป็นวัยรุ่นอายุสิบหกปี

ทีนี้ครับทั้งสองคนก็ได้ติดต่อพูดคุยกัน
ทางข้อความแชทมาประมาณสองเดือน
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้ก็จะหลอกลวงให้ถ่ายภาพอาณาจารย์
แม่มาจับได้แล้วก็แจ้งความไว้นะฮะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
และท้ายที่สุดตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะฮะ
เหล่านี้ข้อความเหล่านี้เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าเป็นผู้กระทำการดังกล่าวจริง
มีการส่งข้อความลามกชักชวนผู้เสียหายให้ถ่ายวีดีโอคอร์
แล้วก็สำเร็จความไคร่นะครับ
ขณะที่ตำรวจเปิดเผยว่าคดีนี้เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ
ของเยาวชนที่เข้าไปรู้จักผู้ต้องหาผ่านทางเฟซบุ๊ก
โดยก่อนหน้าที่ผู้เป็นแม่จะเข้าแจ้งความได้เคยร้อง

คือแม่เนี่ยแชทไปคุยกับผู้ชายคนนี้นะนึกว่าเป็นเด็กสิบหก

แต่ปรากฏว่าไม่ยอมเลิกครับแล้วก็ยังข่มขู่ด้วย
บอกว่าจะนำภาพโป๊เปลือยของลูกสาวแม่ไปเผยแพร่
ซึ่งเมื่อตำรวจทราบเรื่องก็สืบสวนจนทราบตัวผู้กระทำผิด
แล้วก็รวบตัวได้ในที่สุดตามหมายสารเนี่ยนะฮะ
ก็ทำผิดหลอกลวงก็ไม่พ้นโทษแล้วครับ
ก็เป็นพฤติกรรมที่ต้องระวังนะคะเล่นแชทเล่นออนไลน์กันนะคะ